กับโจ้อาจจะบังเกิดอาจจะอาจจะเบี้ยบังเกิดคดีใหม่

ตอนนี้เนี่ยเป็นสองทนายคนดังปะทะคารมกันฮะ
คนหนึ่งก็คือทนายตั้มออกมาแฉเลยว่า

มีทนายคนดังได้คลิปดังกล่าวที่ร้อนแรงตอนนี้แล้ว
ได้คลิปแล้วเก็บอมพนำไว้
เหมือนประหนึ่งว่าจะไปต่อรองเรียกเงินตบทรัพย์ผู้กำกับโจ้
พูดแบบนี้ฮะทนายตั้มก็คือสิทธาเบี้ยบังเกิด

ทุกคนก่อนหน้าที่คลิปจะถึงมือผม

ผู้ที่สิ้นหวังและอยากได้ความเป็นธรรมให้กับผู้ต้องหา

แต่คนนั้นกลับเก็บคลิปไว้
เรียกขอผลประโยชน์กับฆาตกรกับภูมิกับโจ้
ว่าใจกล้าสุดยอดแต่ความเป็นจริงมันเป็นแบบนี้แหละฮะ

ไม่ได้มีการเรียกรับผลประโยชน์

ที่อีกฝ่ายพูดถึงเนี่ยมันคือการกล่าวหานะเอางี้ท้าก็แล้วกัน
ท้าให้ทนายตั้มไปแจ้งความได้เลย
หากทนายเดชารับผลประโยชน์จริงเรียกรับเงินจริงไปแจ้งความ
แต่หากไม่แจ้งความถือว่าไอ้คนคนนั้นไอ้ทนายคนนั้น
มันเป็นหมา มันเป็นเห่าห้องห้องมันเป็นหมาเห่าห้องห้องเลยนะนี่ ทนายเดชาเดี๋ยวฟังสองท่านปะทะคารม บู ฮะที่เขาพูดมาเนี่ยครับเหมือนกับว่าเอาคลิปเขาไปนะครับแล้วก็มีการไปต่อรองว่า
เนี่ยถ้าเกิดมีหลักฐานอยู่แค่นี้ตอนนี้ไม่มีคลิปเนี่ยตัวเขาเนี่ยก็สู้คดีนะครับแล้วก็อาจจะชนะคดีได้นะครับหมายถึงตัวผู้กำกับนะ ส่วนเอ่อตัวเขาเนี่ยก็ไปอืม
ดันเรื่อยๆแต่ไม่เอาคลิปออกกดดันโดยการไปออกสัมภาษณ์สื่ออย่างงู้นอย่างนี้และอีกด้านหนึ่งก็มากดดันกับทางผู้กำกับนะครับเรื่องเกี่ยวกับจะเอาไหมคลิปไม่งั้นเดี๋ยวจะไปออกสื่อแล้วนะหรือว่าอะไรแบบนี้
จะไปแจ้งความไหมเขาบอกว่าถ้าไม่แจ้งความเนี่ยเป็นหมาเลย

คือเรื่องนี้แค่ให้สังคมตัดสินนะก็เพียงพอแล้วนะครับ
เพราะว่าพยานที่เขาเป็นคนไอ้นี่มาเนี่ยเขาไม่สะดวกใจหรอกครับ
ว่าที่จะเอาเขาเอาเขาไปออกสื่อหรือว่าจะไปให้การหรือว่าอะไรเนี่ย
เพราะว่าตอนนี้เขาเขากลัวกลัวตัวเขาเองว่าจะเอ่อถูกฆ่าครอบ

ถ้าเกิดผมไปแจ้งความเนี่ยด้วยเรื่องเล็กน้อยแค่นี้
จะทำให้ตัวเขาเนี่ยชีวิตเขาทั้งชีวิตเนี่ยนะครับ
ต้องไปอยู่ในความไม่ปลอดภัย
อันนี้ผมก็ว่ามันมันไม่จำเป็นถึงขนาดนั้นแล้ว
ผมก็ไม่ได้ความสำคัญกับทนายเดชาอะไรเยอะขนาดนี้
ทุกคนถามแล้วผู้สื่อข่าวก็เข้าใจว่าเป็นผมหมด
แล้วมันเป็นอย่างนั้นอย่างที่เขาบอกจริง

ผมถึงบอกว่าสิทธาก็ต้องไปแจ้งตำรวจเลย
เพราะว่าถ้ามีคลิปเสร็จแล้วแล้วก็ไปไปตบทรัพย์
เรียกเงินผู้กำกับโจ้มันก็มันก็ผิดแล้วไง
ผิดจัญญบันวิชาชีพทนายต้องโดนถอนใบญาติ
แล้วก็อาญาก็ผิดฐานรีดเอาทรัพย์ติดคุกสิบปีนะ
สมมุติว่าคุณไม่แจ้งความคุณก็คือหมาขี้เลื้อนตัวหนึ่งอะ

ก็เพราะอะไรเพราะคุณเอามาโพสต์แล้วคนเข้าใจว่าเป็นผมไง
แสดงว่าสิ่งที่คุณพูดเนี่ยมันไม่มันไม่ใช่เรื่องจริง
ถ้าเรื่องจริงคุณต้องไปแจ้งความจับผมเลย

เก๋ง มีเห็นเมื่อเช้ามีไลฟ์สดบอกโฮ่งโฮ่งโฮ่งด้วย เออต้องห้องๆเลย
นะต้องอย่างนั้นนะคุณต้องเห่าแล้ว

เพราะว่านายสิทธากับผมนี่เป็นสาเหตุโกรธเครื่องกันไง
คุณจะปล่อยคลิปตัดหน้าผม

คือกลัวเราว่าเราจะไม่เข้าใจว่าหมาร้องไง

แต่ทนายเดชาบอกว่าที่ได้คลิปมา

แต่จริงแล้วคลิปนี้ส่งให้ตำรวจชั้นผู้ใหญ่

เพราะว่าผู้ต้องหาหนีตะเลิศหายไปเรียบร้อยแล้ว
นี่คือความเคลื่อนไหวล่าสุดนะฮะ
สรุปแล้วประเด็นเรื่องของผู้กำกับโจ้